มาถึงอีกหนึ่งเรื่องไปดูภาพกันก่อนดีกว่า
คุณเห็นภาพนี้แล้วคุณรู้สึกอะไร?

ถามว่าเอ๊ะทำอะไรเขาก็เดินเฉยเขาก็ร้องไห้ของเขาเฉย
แต่ภาพนี้มีนัยยะคุณ

เพราะว่าโลกออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพนี้ออกมา
ประชาสัมพันธ์กรมทรัพยากรธรณี

เพราะว่าเราเป็นผู้สื่อข่าวเขาก็ส่งตรงมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าประกาศหาตัวเด็กน้อยที่อยู่ในภาพนี้

ท่านใดพบเห็นหรือรู้จักบุคคลในภาพนี้
เด็กน้อยคนนี้ยืนร้องไห้อยู่หน้าประตูหนึ่ง

ยังไงก็จะเข้าไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายหลังจากงานวันเด็กได้เสร็จสิ้นไป

เพื่อกรมจะได้สารฝันของน้องให้เป็นจริงค่ะ

ว่าจะมาอยากดูไดโนเสาร์มาก
อุ๊ยอยากจะเจอไดโนเสาร์ตัวเป็นๆจังเลยเด็กอะ เนาะ เออ
น้องอยากเห็นแล้วงานมันปิดไปแล้วไงที่ทำเนียบ
ด้านของนางพวงทองพิบูลรัตนกิจ

บอกว่าน้องเบต้าวัยแปดขวบ
เป็นเด็กชายที่ยืนร้องไห้อยู่ในภาพ

ก็ได้เดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลกับคุณปู่

โอ้เป็นเด็กดีด้วยไปเรียนพิเศษ

พอกลับมาที่บ้านน้องก็ไม่มีอาการเสียใจนะ

หลังจากนั้นเพิ่งมาทราบข่าวที่แชร์กันในโลกโซเชียล

ได้เดินทางไปชมไดโนเสาร์ที่จังหวัดกรสิน

เพื่อจะสารฝันต่อไป
คือกรมเขาส่งประกาศออกมาแบบนี้ให้สื่อมวลชนช่วยกันกระจายข่าว
สื่อก็ช่วยกันตามหาแล้วก็ปรากฏว่าเจอน้องคนนี้แล้วค่ะ
ทางกรมก็รายงานมาให้ทราบอีกครั้ง

บอกว่าในวันพรุ่งนี้คือรายงานมาเมื่อวาน
ในวันพรุ่งนี้๑๑มกราคมก็คือวันนี้แหละ
กรมทรัพยากรธรณีจัดแถลงข่าวสื่อมวลชน
เปิดใจน้องเบต้ากับเหตุการณ์ร้องไห้อยากเจอพี่ไดโนเสาร์ในวันเด็กหน้าธรรมเนียบ
โครงการสารฝันน้องให้เป็นจริงเวลา สิบสี่นาฬิกา
เขาแถลงข่าวกันที่กรมทรัพยากรธรณี

ส่วนประชาสัมพันธ์ของกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยตามหาแล้วก็สารฝันน้องเบต้าให้เป็นจริง

เพราะตรงนั้นเป็นแหล่งรวมการศึกษาประวัติศาสตร์ของไดโนเสาร์

น้องอาจจะกลายเป็นนักธรณีวิทยาที่มีความสามารถในอนาคตก็ได้นะคะ